มาต่อที่เรื่องของการใช้บริการแท็กซี่กันหน่อย
ตอนนี้ใครไปเห็นแท็กซี่มีป้ายสีเขียวข้างหน้าเป็นป้ายไฟ

ปกติเราเห็นป้ายสีแดงถ้ารถว่างนะคะ ถูกต้อง
อันนี้เป็นสีเขียวว่างคุณผู้ชมบอกได้
เป็นแท็กซี่รูปแบบใหม่ชื่อว่าแท็กซี่โอเค
เริ่มให้บริการเต็มรูปแบบแล้วนะครับ

แต่ว่าเปลี่ยนสีตรงข้างหน้านิดหน่อยนะครับ

ดูเผินแล้วก็อาจจะเหมือนแท็กซี่รูปแบบเดิมแหละครับ
เพราะว่าก็ลักษณะภายนอกก็คล้ายกันหมด
แตกต่างอยู่ที่ระบบต่างๆนะครับเช่นติดตั้งระบบ จี พี เอส Tracking ให้กรมการขนส่งทางบกและศูนย์บริการไท
ปิดแล้วก็ปุ่มฉุกเฉินเตือนภัยอันนี้นี่เลย
ถ้ามีเหตุอะไรก็กดปุ่มมันจะดัง
คนข้างนอกก็จะได้ยินนะแล้วช่วยกันนะฮะ
แต่ว่าอัตราค่าโดยสารยังคงเท่าเดิมนะครับ

หากใครใช้บริการผ่านทางแอปพลิเคชัน

ตอนนี้ก็มีบางคันสามารถที่จะให้บริการได้ด้วยคือ

หมดอายุไปจดทะเบียนใหม่หกพันคัน
เช้าที่ฉันก็เห็นอยู่คือป้ายข้างบนแท็กซี่
มันจะมีความแตกต่างอยู่นิดนึงเห็นป่ะมันจะมี

นายละม่อมพาณิชย์เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมโครงการด้วยนะคะ
ที่เปลี่ยนจากแท็กซี่แบบเก่ามาเป็นแท็กซี่โอเคได้หนึ่งเดือน

ก็บอกว่าระบบต่างทำให้ผู้โดยสาร
ใช้บริการมั่นใจในความปลอดภัยมากขึ้น
แต่ว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยจะเรียกใช้บริการหรอกค่ะ
เพราะว่าไม่คุ้นกับป้ายไฟว่างที่เป็นสีเขียว

ก็เลยอยากให้ภาครัฐประชาสัมพันธ์อีกรอบนึง
ผู้โดยสารรู้จักแท็กซี่โอเคให้มากขึ้นนะคะ
ส่วนเรื่องของอูเบอร์แล้วก็แกรปแท็กซี่

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ
ก็ย้ำว่าต้องเข้าจดทะเบียนเป็นรถยนต์สาธารณะ

แล้วก็การปรับเปลี่ยนแท็กซี่ครั้งนี้
ก็เพื่อหวังจะยกระดับการให้บริการแท็กซี่ไทย

แก้ปัญหาให้กับคนขับที่ชอบเลือกรับผู้โดยสารนั่นเองค่ะ